สำหรับข้อมูลของสถานที่ที่จะจัดพิธีวางดอกไม้จันทร์ของภาคประชาชนในแต่ละจังหวัดว่าจัดกันกี่จุด

เอาล่ะเรื่องของการทำบุญนะครับอยากจะถามคุณผู้ชมเหลือเกินนะครับ
ไลน์มาพูดคุยกับเรากันหน่อยว่าเช้าแบบนี้คุณผู้ชมตื่นมาได้ไปทำบุญกันบ้างหรือเปล่า
หากใครไม่มีเวลาไปทำบุญเนี่ยผมมีบุญมาฝากคุณผู้ชมครับ
ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ตักบาททำบุญพระสงฆ์ถึงหนึ่งร้อยเก้ารูปครับ
บนสะพานบุญกลางทุ่งนาความยาวกว่าแปดร้อยเมตรเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นยาวขนาดนี้ต้องดูจากภาพมุมสูงใช้โดรนถ่ายกันมาเลยนะครับ
เป็นภาพน่าประทับใจจริงสำหรับการทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้ง
ของประชาชนชาวเชียงราย
ร่วมกับนักท่องเที่ยวรวมถึงบุคคลท่านนี้
ที่บอกว่าเป็นนักร้องชื่อดังก็คือนายยืนยงโอภากุลหรือว่าพี่แอดคาราบาล
นี่เห็นไหม เดินตามหลังพระมาเลยนะครับ
รับหน้าที่เรียกได้ว่าเป็นอะไรนะเดินตามพระเนี่ย
เด็กวัด นี่ท่านวอหรือเปล่าคะ เด็กวัด
เอาล่ะพี่แอดก็มาด้วยในงานนี้นะครับ
แล้วก็นอกจากนี้ยังมีพระชื่อดังอย่างพระมหาวุฒิชัยววชิระเมธี
เป็นผู้นำทีมพระนวกะที่อุปสมบทหมู่
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้ารวมหนึ่งร้อยเก้ารูปนะครับ
บินทบาทบนสะพานบุญกลางทุ่งนาบ้านสรรป่าเหียง
อำเภอห้วยศักดิ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ
ซึ่งเป็นทางไปไร่เชิญตะวัน
สำหรับสะพานบุญแห่งนี้นะครับ
สร้างขึ้นจากแรงศรัทธาของประชาชนตำบลห้วยศักดิ์
สร้างจากไม้ไผ่ลัดเลาะไปในทุ่งนาครับ
ตลอดสองฝั่งเนี่ยก็ประดับขออภัยครับประดับตกแต่งด้วยตุงและโคม
หลายสีสันตามแบบลานนานะครับท่ามกลางทุ่งนาที่เขียวกระจี
แล้วก็มีความยาวแปดร้อยเก้าเมตรครับเพื่อถวายความจงรักภักดี
และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับ
ภาพนี้ออกมาสวยงามและใครที่ไปในงานนี้เนี่ยชื่นอกชื่นใจได้ทำบุญด้วยนะครับ
แล้วก็ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกันนะ
ภาพบรรยากาศการทำบุญในช่วงแบบนี้แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นทางแบบภาคเหนือโดยตรงเลย
มีตุงมีโคมต่างสวยงามมากเลยนะคะ